ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารอหลักฐานเพิ่มเติม
ถึงจะสามารถขออนุมัติศาลออกหมายค้น
เพราะว่าหลายคนก็ยังสงสัยว่ามีศพอื่นเพิ่มเติม
เพราะว่าณตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็คือสามศพ
น้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองให้ถูกฝังดิน
อีกสองก็คือกระดูกมนุษย์ที่เจออยู่ในบ่อน้ำ

ทีนี้ค่ะไม่อยากจะแหมอย่าหาว่าเราแบบ

มีเซนส์ว่าน่าจะมีศพอื่นที่แบบ

ถ้าตามหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รอคำให้การของพยานต่าง

ใช่ค่ะคือมันต้องมีหลักฐานชัดในระดับหนึ่ง
ถึงจะขอหมายค้นก็ไปค้นหาได้ไง

มีศพอยู่ใต้ต้นมะม่วงหรือเปล่า
ต้นมะม่วงก็ตั้งห้าสิบกว่าต้น
แต่ว่าระหว่างที่รอทางตำรวจเนี่ย
เราก็ไปดูพื้นที่ทุกวันนะฮะ
ใช่ค่ะจนสองวันที่ผ่านมา
ก็อย่างที่ท่านทราบไปเจอพระรูปหนึ่งใช่ไหม
เมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอเนี่ยค่ะ
พระวันลบฐานวโรพระวิปัสนาจารย์
จากสำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประธานพร
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เจอเป็นครั้งที่สองค่ะ
มาแล้วคือเดินทางมาจากกาญจนบุรี

เมื่อวานมารอบหนึ่งนี่มาอีกรอบหนึ่งครับ
คือพระท่านบอกว่าคือเมื่อวานนี้สัมผัสได้
ว่ามีวิญญาณผู้หญิงประมาณสามถึงสี่คน
วนเวียนอยู่ในบริเวณบ้านของในไอซ์
วิญญาณที่ว่านี้ไม่สามารถออกไปไหนได้

คือที่มาจากกาญจนบุรีเพราะว่าดูข่าว
เห็นข่าวแล้วก็รู้เลยว่ายังมีวิญญาณอยู่ที่นี่
นี่บอกว่าสามถึงสี่วิญญาณ
พอมาเดินเดินเมื่อวานเจอจริง

คือรู้สึกว่ามีแล้วก็ยังอยู่ในบริเวณบ้าน
วันนี้พระท่านบอกว่าก็เลยไปอีกรอบนึง
คือตั้งใจจะไปขออนุญาตป้าเล็ก
ป้าที่ดูแลไอซ์มาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
จะขอไปปักกรดนั่งวิปัสนากรรมฐาน

เพราะว่าอยากจะตั้งจิตแผ่เมตตาบุญส่วนกุศลปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่สุขติ
แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังจากที่สวดแผ่เมตตาอะไรไปแล้วก็กลับเลย
ปรากฏว่าท่านก็ยิ่งสัมผัสได้ว่ามีจริงวิญญาณผีผู้หญิง

เมื่อวานที่พระวันลบมาเนี่ยสวดบทกุศลา
นี่ค่ะบอกว่ารู้สึกว่าวิญญาณผู้หญิงตามออกไปค่ะ

โอ้โห บอกช่วยด้วยอย่างนี้เลยเหรอคุณเขียนมาสอน
ช่วยด้วยเนี่ยไม่รู้อันนี้ทีมข่าวของเราตั้งข้อสังเกต
วิญญาณอาจจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
นี่ค่ะแต่พระท่านบอกว่ารู้แค่ว่า
วิญญาณเหล่านี้ยังมีความแค้น
เร่ร่อนอยู่ภายในบริเวณบ้านในไอซ์ไปไหนไม่ได้
ก็เลยอยากจะช่วยเหลือดวงวิญญาณเหล่านี้ให้ไปผุดไปเกิดนะคะ

แล้วพอหลวงพ่อกลับกลับไปพัก บำเพ็ญจิต กลางคืนมันรู้สึกว่ามันผิดสังเกต
เหมือนว่ามันมีวิญญาณตามมาด้วย

วิญญาณนี้เขาก็อยากจะให้ข่าวนี้มันดัง
แล้วก็จะได้ตามจับคนที่อะไร

จุดคือที่ว่าศพเนี่ยมันอยู่จุดตรงไหนตรงไหน
ช่วยเหลือเขาหน่อยบอกว่าช่วยเขาละมัง
ตกอยู่ในความอันนี้หมายถึงว่าเดือดหมายถึงว่าตกอยู่ในความเดือดร้อน
ว่าอยากจะให้ ให้เขาไป สู่สุขติสู่พบภูมิหรืออะไรเนี่ย
แต่ว่าเขายังเวียนไหว้อยู่นะยังเวียนไหว้อยู่เลยแล้วยังแค้นมากเลยนะ
อยากจะแผ่บุญกุศลไปให้ ให้เขาได้ไปสู่ภพภูมิ
อยากจะไปกรวดน้ำให้เขาอีกทีหนึ่งแล้วอยากจะไปกล่าว
บอกเจ้าที่ทางทางนั้นอีกทีหนึ่ง คืออยากจะกลับมา
ไม่แน่ถ้าเกิดว่ามีบุญจริงมีบุญวัฒนาก็จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วพระท่านนะคะก็ตอบคำถามนักข่าวของเราหลายเรื่องเลย
ยังสัมผัสถึงวิญญาณอื่นอีกหรือเปล่า
ท่านก็บอกว่าก็สัมผัสได้อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวษีอื่นที่วนเวียนอยู่
นักข่าวของเราก็เลยถามอีกว่าแล้วศพล่ะ
คือแบบเออมีแบบนิมิตเห็นไหม
ว่ายังมีศพอื่นอยู่ในบริเวณบ้านเห็นบ้างหรือเปล่า
พระท่านบอกว่าคาดว่าจะมีอีกสองศพนะคะ
น่าจะมีเพิ่มอีกสองศพนะคะ
ก็คือใต้ต้นมะม่วงหน้าสุสานบรรพบุรุษของบ้านในไอซ์
เมื่อวานท่านรู้สึกเหมือนกับไปยืนทับเขาอยู่

จุดที่ที่รู้สึกว่าแรงมากที่สุดตรงไหนบ้าง

ตรงนั้นเลย จุดที่หลวงพ่อไปเนี่ย ตรงที่ต้นมะม่วงอะ ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงอยู่ใกล้สุสานหรือว่าตรงไหน ตรงสุสานอะ ที่มะม่วงอะ
ตรงสุสานตรงนั้นนะ อืมเนี่ยค่ะครับทีมข่าวของเราก็ถามถึงประเด็นที่ว่า
หลายคนเชื่อว่าไอซ์หีบเหล็กมีวิชาอาคมเล่นของสะกดวิญญาณ
เพราะว่ามีเพื่อนบ้านเห็นว่านุ่งขาวห่มขาวไปนั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็ทำพิธีสวดอะไรก็ไม่รู้อะนะคะ
คือพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าในทางสายดำต้องเป็นคนไม่ธรรมดา
ต้องเป็นคนที่เรียนวิชาสายดำมาถึงจะมีคาถาอาคม
ถึงจะสามารถเอากระโหลกศีรษะไปทำพิธีสะกดวิญญาณได้
ถ้าเป็นคนธรรมดาไม่มีวิชามันค่อนข้างยากที่จะทำแบบนี้ได้
อันนี้คือภาพกราฟิกที่มีชาวบ้านเคยเล่าเรื่องของไอซ์หีบเหล็กนะฮะ ใช่ค่ะ
แบบนี้นะคะสกินเฮดนะคะ คือพระท่านตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ คนละชุดกัน
คือก่อนหน้านี้ที่มีเพื่อนคนนึงชื่อว่าในเอ็ม
บอกว่าไปงมหาศพในน้ำไอซ์บอกว่าจะให้ศพละห้าพันถ้าเจอใช่ไหมล่ะ

ไอซ์ไม่ให้เงินแต่ให้เป็นกระสุนปืนแทน

ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ากระโหลกนี้แหละ
เพราะจนถึงตอนนี้กระโหลกที่ว่านี้ยังไม่เจอ

สะกดวิญญาณนี่มันต้องต้องมีวิชาดีคาถาดี
ก็หลวงพ่อว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
คาถามีวิชาดีหมายถึงว่า มีคาถาอาคมอะไร
แล้วก็เคยบวชเรียนแล้วก็ศีลต้องบริสุทธิ์

เป็นคารวะแล้วไปฆ่าเขาอันนี้มันก็เป็นไปไม่ได้
แล้ววิญญาณที่ก็ ผู้หญิงเขาแค้นก็จะไปสะกดเขาได้ไง ตายแล้วก็สู่ออกจากร่างไป
พระวันลบก็บอกว่าพยายามขออนุญาตป้าเล็กอะนะคะ
เพื่อจะเข้าไปปักกรดนั่งวิปัสนากรรมฐานให้ได้
เพราะถ้าเข้าไปได้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะปรากฏตั้งแต่ช่วงเย็น
ข้ามไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ซึ่งก็เป็นวันพระนะคะ
ก็ตอนกลางคืนช่วงห้าทุ่มเป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาของวิญญาณา
ถ้าได้นั่งวิปัสนาจะส่งผลดีสื่อสารกับวิญญาณได้

นี่บรรยากาศตอนกลางคืนแถวบ้านในไอซ์เนี่ยฮะ
แต่ว่าอาจารย์วันลบยังไม่ได้เจอป้าเล็กยังไม่ได้เข้าไปนะฮะ
ใช่ เป็นภาพบรรยากาศที่เราเคยเข้าไปเก็บเอาไว้เนี่ย คือ พระวันลบเนี่ยบอกว่า
ตั้งใจจะไปช่วยเหลือดวงวิญญาณเท่านั้นนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกปิดกั้นเพื่อรอการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ดังนั้นการที่เดินเข้าไปสำรวจได้ในจุดที่เข้าไปได้อะค่ะ
ติดต่อแม่บ้านอพาร์ทเมนต์ขออนุญาตเพื่อจะเดินเข้าไป
แต่ตอนนี้คือยังติดต่อป้าเล็กไม่ได้ยังไม่ได้รับการตอบกลับไง
ว่าจะให้เข้าไปปรากฏได้หรือเปล่า
พระวันลบก็เลยต้องเดินทางกลับไป
แต่พรุ่งนี้จะมาอีกนะคะพระท่านบอกว่าจะมาอีก
ก็มากลางวันก็มีแม่บ้านเขาดูแลตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาไง
แต่กลางคืนจะไปอยู่อะไรพวกนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้าน
ใช่ไหมเพราะว่าจุดด้านหลังบ้านของในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยนะครับ
สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะมีอพาร์ตเมนต์ ของครอบครัวของเขาเนี่ย ค่ะ
ที่ป้าเล็กดูแลจะเป็นจุดเชื่อมต่อประตูออกทางด้านหลัง
ที่คนที่อยู่ที่อพาร์ทเมนต์ก็จะเดินเข้าออกอยู่
คนก็จะเดินไปได้บ้างพอสมควรตรงนั้น
คือแน่นอนว่าเรื่องของพระวันลบที่มาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

คือมุมหนึ่งคนก็อาจจะมองว่าเออนี่กิจของสงฆ์เหรอใช่อ่า

แต่อีกมุมนึงเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
ถ้าพระสงฆ์โดยทั่วไปท่านรู้ว่าเออใครเดือดร้อน
เป็นเรื่องของการโปรดสัตว์เนี่ยโปรดวิญญาณที่ว่าถูกจองจำเอาไว้

ก็ต้องมาช่วยมองมุมนี้ก็มองได้

แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ

ไว้ในบ้านอีกอย่างแน่นอน
จากเรื่องของทางคดีที่เจ้าหน้าที่ตามอยู่สามศพตอนนี้

เมื่อวานนี้ที่มีพระมาจาก
กาญจนบุรีแล้วมาที่บ้านในไอซ์แล้วบอกว่ามีวิญญาณของผู้หญิงถูกฆ่า
ถูกสะกดอยู่ในบ้านในไอซ์ออกไปไหนไม่ได้ คือได้ยินได้ฟังแล้วนะ
ที่พระบอกเนี่ยรู้สึกตรงกับที่ตัวเองรับรู้ได้
เพราะชาวบ้านคนนี้ท่านผู้ชมดูฮะเห็นไหมทั้งสร้อยทั้งพระที่แขวนทั้งลายศักยันต์ต่างบนตัวเนี่ย
ครับที่พระวันลบบอกเนี่ยตรงกันเลย แล้วเขาเคยเห็นในไอซ์
ก็ชอบศักยันต์ด้วยอืมค่ะชาวบ้านคนนี้บอกว่ามีครั้งหนึ่ง
ในไอซ์ได้จ้างเพื่อนให้ลงไปในบ่อน้ำเพื่อไปงมหากระโหลกหญิงสาว
ที่ในไอซ์เอาศพทิ้งเอาไว้ในน้ำแลกกับเงินห้าพันบาท
แต่พองมขึ้นมาได้ในไอซ์กลับเปลี่ยนใจบอกไม่ให้แล้วเงินไล่ยิงเขาแทนนะ
แล้วเขาก็ไม่กล้ากลับเข้ามาที่บ้านนี้อีก
ตอนนี้หัวกระโหลกที่ งมขึ้นมาจากน้ำเนี่ย คือถ้าจำได้ว่าตอนที่งมครั้งล่าสุดในน้ำ
ที่ว่าสแกนละเอียดทุกพื้นที่อะจะมีหีบ และในนั้นมีกระโหลก ค่ะ ใช่
ซึ่งชาวบ้านคนนี้บอกว่า คิดว่าตอนนั้นที่ในไอซ์ ให้คนไปงมขึ้นมา
คงต้องการจะสะกดวิญญาณหญิงคนนี้ไม่ให้ไปไหนนะ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากระโหลกอันนั้นเนี่ยกับกระโหลกในหีบที่เจอจะใช่อันเดียวกันไหม
เพราะว่าชิ้นส่วนกระดูกที่เจอในน้ำสามร้อยกว่าชิ้นไม่มีชิ้นส่วนกระโหลก
มีชิ้นส่วนกระโหลกก็คือศพที่อยู่ในหีบแล้วก็ถ่วงน้ำ

ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นไอซ์เอากระโหลกไปทำอะไรอีก
ใช่ไหมฮะตอนนี้ พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ

ไม่ว่าไอซ์จะถูกตัดสินประหารชีวิตขังคุกตลอดชีวิต
หรือจะอะไรก็แล้วแต่จากการฆ่าอำพลางศพเนี่ย
สงสัยชาวบ้านแถวนี้คงต้องทำบุญกันทั้งซอย
ไม่ไม่พวกนี้มันเราก็ไม่รู้นะวิชาใครวิชามันนะ
อันนี้จะบอกตรงเลยวิชาใครวิชามัน
แต่คิดว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีของอยู่ไหม

ถ้าไม่มีมนต์ดำมันจะเอาหัวกะโหลกขึ้นมาสะกดได้ยังไงไม่
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนมันสะกดหัวกระโหลกมาแล้ว
ได้งมได้มาปุ๊บเอาหัวกระโหลกมาให้มันมาจ้างงมห้าพัน
พอได้มา มันบอก

เสกท้องแปะติดหัวกะโหลกแป๊บเดียว

ถ้ามันตายต้องใส่จะทำบุญยกซอยอะ
ตั้งแต่ปากซอยยัน ท้ายซอยนั่น ถ้ามันจะตายนะถ้ามันตายก็ต้องไก่ต้องทำ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าใครปัดโดด
ลุงบอกว่าต้องนู่นอะประหารชีวิตตายขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่พระวันลบบอกว่าไอซ์ก็ไม่น่าถึงขั้นจะไปสะกดวิญญาณอะไรใครได้หรอก
เพราะว่าถ้าจะมีวิชาอาคมจริงเนี่ยโอ้โหลองไปฆ่าคนขนาดนั้น

แต่ว่าคุณลุงคนนี้นะครับบอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
นะครับบอกว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่มาขุดเจอศพแรกในบ้านในไอซ์
ก็คือศพน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฝังดิน
ตั้งแต่นั้นนะ มีเด็กในหมู่บ้านนะ
เเงาดำคล้ายผู้หญิงมานั่งอยู่ที่ริมขอบราวสะพาน
ที่หน้าบ้านของในไอซ์ ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านเขาก็เดินผ่านไปมาได้
ขี่รถผ่านไปมาได้ แล้วพอเห็นนั่งแบบนี้นะพักเดียวคุณเขมมาสอน ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เดินทะลุประตูบ้านเข้าไปในบ้านในไอซ์
ทั้งทั้งที่ประตูมันยังไม่ได้เปิด นี่ฮะ แบบนี้เลย
แล้วเขาเห็นแบบนี้กันบ่อยนะฮะ ตั้งแต่เจอศพแรกในบ้านในไอซ์เนี่ย
เห็นผู้หญิงมานั่งแถวหน้าบ้านแล้วก็เดินทะลุประตูเข้าไปเข้าออกมา
แบบนี้บ่อยค่ะนาริสผู้สื่อข่าวของเราถามลุง
โอ้โหลุงจริงเหรอจริงเหรอลุงลุงบอกว่าก็ไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นนาริสก็มาสักสองสามทุ่ม มาอยู่แถวหน้าบ้านในไอซ์
มาลองนั่งดู ตอนนี้นาริสอยู่สถานีแล้ว กลับมา มาลองนั่งดู
บอกกลับตั้งแต่สี่โมงเย็นอะ แม่ นาริสนี่รอสักหน่อยก็ไม่ได้ ไม่กล้านั่งดู
ค่ะแต่คือก็ จะบอกว่าเรางมงายก็ก็ไม่เชิงเพราะจริงแล้วคนแถวนั้นเขาเห็นไง
ชาวบ้านเขาเชื่อชาวบ้านเขาเชื่อแล้วเขาเห็นจริงเขาเห็นกันหลายคนเขาเห็นกันหลายครั้ง
ท่านผู้ชมเชื่อไหมเราเราอยู่ที่อื่นเราไม่ได้สัมผัสในระแวกบ้านเขาสุดซอย
เกษมสี่สิบเจ็ดอะท่านผู้ชมฟังแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเออมันมันจริงไม่จริงมันอะไรยังไง
แต่ทีนี้มาดูข้อมูลมุมอื่นนะคะทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้น
ก็ไปถามข้อมูลว่าเคยเห็นในไอซ์มีพฤติกรรมอะไรแปลกบ้างไหมนะคะ ไปคุยกับคนขี่วิน ครับ
มอเตอร์ไซค์ในซอยสี่สิบเจ็ดทับหนึ่งก็คืออยู่หลังอพาร์ทเมนต์ของในไอซ์
เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าสี่เดือนก่อน ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มได้กำลังนั่งรอผู้โดยสารอยู่ที่วิน ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่
หลังบ้านของในไอซ์ สามถึงสี่นัดนะคะครับไม่รู้ว่ายิงขึ้นฟ้าหรือยิงอะไรหรือยิงใคร
คนแถวนี้รู้กันดีว่านี่ โอ้โห ดังแบบนี้ ได้ยิน อันนี้คือได้ยินเลย
อันนี้เขาได้ยินจริงจริงอันนี้หลักวิทยาศาสตร์เลยเสียงปืนแต่ไม่รู้ว่ายิงอะไรไง
หรือยิงขู่ขึ้นฟ้าหรือยิงคนหรือยิงใครหรือยิงอะไรอันนี้ไม่รู้
ไม่มีใครกล้ายุ่งนะ ไม่มีใครกล้าจะถามอะไรเลยอะทุกคนไม่กล้าพูด
วันนี้วันเดียวนะคุณผู้ชมขอออกห้าห้อง
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เป็นข่าวก็ทยอยออกกันไปทีละห้องสองห้องออกกันไปเรื่อย
วันเดียวห้าห้องสิ้นเดือนพอดีใช่
เขากลัวค่ะแล้วเขาก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยกันด้วย
มีพวกพี่วินมอไซค์เล่าให้ฟังไหมว่าพฤติกรรมไอซ์เนี่ยเป็นยังไง
ก็เคยได้ยินอยู่ บางครั้งบางคราว
ลักษณะคือยังไงครับพี่เช่น
ก็ออกลูกแบบห้าวๆนักเลงหน่อยอะไรเงี้ยก็คือขับรถใน

เขาก็จะขู่อะไรอย่างนี้ก็เคยได้ยิน

ก็ลงมาต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่า
เนี่ยครับทุกผู้ชมครับพื้นที่บ้านของในไอซ์นะฮะ
ไอซ์หีบเหล็ก ใช่ค่ะ

กว้างใหญ่ภายศาลมากไงจนเวลาทำอะไรในบ้าน
มันแทบไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยอะ อืม
ที่สำคัญก็คือพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยกิจการเยอะนะ
ก็มีป้าเล็กคอยดูแลไอซ์ก็กินบุญเก่าของพ่อของแม่

แต่ก็ไปในเชิงของเสพยาเสพติด

ที่รกร้างมันเยอะไปหมดอะอพาร์ทเมนต์อีก
คือดูกันไม่ไหวอะยี่สิบไร่แล้วไอซ์ก็ไม่เอาอะไรเลย
ใช่ไหมวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ข้อมูลใหม่มาอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เลยไปพิสูจน์หน่อย เพราะว่ามีคนให้ข่าวให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ลงไปดูนะบ้านของไอซ์เนี่ย มีสารพระภูมิสองสาร
ปกติบ้านหนึ่งก็มีสารเดียวสารพระภูมินะสารเจ้าที่ก็อีกสารหนึ่ง
แต่บ้านไอซ์เนี่ยมีสารพระภูมิสองสารนะครับ
คือแม้ว่าจะบ้านใหญ่อะไรขนาดไหนเนี่ยเขาก็ตั้งสารพระภูมิสารเดียว
แต่บ้านไอซ์มีสองสารนะครับอยู่หน้าบ้านและสารพระภูมิเก่าอีกหลังหนึ่ง
มีสองสารด้วยกันมีสารที่อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของไอซ์
กับสารพระภูมิเก่าที่จะอยู่ห่างออกไปอยู่แถวหลังบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้กับสุสานบรรพบุรุษแล้วก็บ่อน้ำ
บ่อน้ำที่ไปงมกันแล้วก็หาศพของมนุษย์แล้วก็เจอกระดูกเยอะแยะเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปดูหน่อยนะฮะไปดูจุดที่หลังบ้านที่พอเข้าออกได้
เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ไปเจอจริง อยู่แถวแถว สุสานบรรพบุรุษอะ
เห็นสุสานบรรพบุรุษเมื่อกี้ไหมแล้วตรงนี้มีต้นไม้แล้วมีสารพระภูมิเก่าอยู่
คือปล่อยทิ้งร้างแบบโอ้โห คือถ้าไม่สังเกตแทบไม่เห็น
เพราะว่าสารสารเก่าเขาก็เป็นสีน้ำตาลด้วยนะใบไม้ใบไม้ต้นไม้ก็เก่าหมด
แล้วท่านผู้ชมดูนะครับที่แบบมีย่ามีต้นไม้มีวัชพืชขึ้นเต็มไปหมดเนี่ย
เราสังเกตดูดีข้างในเห็นไหมคุณเขียนมาสอน
ไม่ได้เป็นรูปปั้นของสารพระภูมิพระภูมิ ตายาย นางรำช้างม้าอะไรไม่ใช่ ตายาย
แต่นี่คืองูดำฮะเป็นรูปปั้นงูดำตัวใหญ่ ขด ขดตัวแผ่แม่เบี้ย
แล้วซ้อนทับกับรูปปั้นงูดำตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
ขณะที่ตรงตรงกลางของขดงูเนี่ย เราสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมช่วยกันดูนะมันจะมีกองไข่ เป็นกองไข่แบบ สี่ห้าฟองอะ
เท่ากับว่า ขาวนะเห็นไหม เป็นรูปปั้นเหมือนกันนะ
ว่าเป็นของจริงไข่เนี่ยเป็นของจริงไข่ของจริง
แต่ว่ารูปปั้นเนี่ยงูเนี่ยเป็นรูปปั้น

ใช่แต่ไข่เนี่ยของจริงสี่ห้าฟองนะครับ
คือจะเป็นไข่งูก็ไม่น่าใช่
ก็สันนิษฐานเอาเองนะครับว่าอาจจะเป็นไข่พวกตุ๊กแกอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อาจจะมาหาที่ไข่ทิ้งหรือเปล่า
ท่านผู้ชมท่านไหนมีความรู้ด้านนี้ก็ลองบอกหน่อย
มันจะมีตัวอะไรบ้างมาไข่ทิ้งตรงนี้ได้ตรงรูปปั้น
ไข่งูมันอาจจะเล็กไปเนอะหรือเปล่า
ก็ใช่แต่งูงูจะไม่มาไข่ตรงที่แบบนี้
ทีนี้ ประเด็นการพบรูปปั้นงูดำในสารพระภูมิเก่าที่บ้านในไอซ์เนี่ยครับ
ถ้าใครคืนทุกบ้านก็แทบจะมีหมดอยู่แล้วล่ะ
สารพระภูมินะฮะสำหรับบ้านของ คนไทยที่ นับถือทางด้านนี้นะครับ
จะไม่มีรูปปั้นสัตว์แปลกแบบงูดำเนี่ยนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบสารพระภูมิเก่าในบ้านของในไอซ์กับสารพระภูมิของบ้านทั่วไปนะครับ

สารพระภูมิเก่าบ้านในไอซ์จะมีรูปปั้นงูดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ยซ้อนงูดำตัวเล็ก
มีนางรำมีบริวารแต่ไม่มีฉัดเงินฉัดทอง

ต้นโพเงินต้นโพทองเนี่ยเขาจะมีที่สารพระภูมินะฮะ
ชาวบ้านทั่วไปก็จะมีเทวดามีนางฟ้ามีนางรำมีพระชัยมงคลก็คือพระภูมิที่ปกปักรักษาพื้นที่
นางรำบริวารนะครับฉัดเงินฉัดทอง

ก็เลยไม่รู้ว่าในไอซ์ สารพระภูมิตรงนี้เนี่ย บูชาอะไรไว้

ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือเกิดปีงูปีมะโรงมะเสงก็เลยแบบ

มีรูปปั้นเป็นรูปงูอะไรอย่างนี้ไหม
แต่ว่าเราไปตรวจสอบแล้วนะครับบัตรประชาชนของในไอซ์เกิดวันที่เจ็ดกันยายนปีสองพัน
อายุตอนนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดปีตรงกับปี

ก็ถ้าจะคิดว่าบูชางูดำเพราะเกิดปีงูก็ไม่น่าใช่แล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ต้องไปถามไอซ์ไอซ์อยู่ในคุกอะตอนนี้ ช่วงฝากขังอยู่นะครับ

อืมเนอะอาจจะรู้ไหม
ประเด็นที่สอดคล้องที่สุดก็เลยคาดกันว่าไอซ์น่าจะบูชางูเจ้าที่ฮะ
เพราะว่าตอนที่คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลองไปดูแถวสารพระภูมิเก่าลองแหวกย่าแหวกวัชพืช
ปกคลุมสารดูเนี่ยนอกจากไข่ของตัวอะไรสักอย่าง
บนสารที่อยู่กับงูดำรูปปั้นแล้วนะ ลองแหวกดูเนี่ยนะฮะ
มันรับรู้รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างเหมือนมีงูตัวใหญ่เลื้ออยู่ใต้ศาล
เหรอคะ อันนี้นาริสบอกนะฮะ นี่นาริสก็ ไปกับ พระวันลบนั่นแหละ อ๋อ
เพราะช่วงกลางวันเจอกันก็ลองแหวกแหวกแหวกดูนะ
แต่ทีนี้คุณนฤทธิ์บอกว่าโอ้โหกลัว ถ้าเจอจริงอาจจะน่ากลัวมากนะ
คือแหวกไปข้างล่างมันรกไปหมดอะมันไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยอะนะ
ก็เลยลงไปถามพระวันลบนะบอกว่าเออหลวงพ่อครับ
สารพระภูมิเก่าบ้านในไอซ์เนี่ยลองไปสำรวจดูเนี่ย
มีรูปปั้นงูดำแล้วแต่ว่าข้างล่างเนี่ยไม่รู้มัน
เหมือนมีโพรงงูอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไม่กล้าแหวกอืม
หลวงพ่อไปแหวกให้หน่อยได้ไหม หลวงพ่อบอกว่าอย่าเลยโยม
ไว้คราวหน้าเถอะ ใช่นาริสนี่ก็แม่ใจดำจริง
ไปใช้พระอีกนะ พระวันลบบอกว่า คือ มี เหรอ
พระวรลบบอกว่ามีงูเจ้าที่ตัวใหญ่อยู่ใต้โพรงศาลแน่นอน
เพราะก็สัมผัสได้เหมือนกันค่ะถ้านาริสไม่เชื่อนะ
นาริสไปคุยเลย แต่ว่าหลวงพ่อเตือนอย่างเดียวคือ
ให้ระวังหน่อยค่ะไม่ก็บอกทางสถานสภาเตรียมเซรุม
ไว้รอก็ได้ โอ้ยไม่มีใครกล้าหรอกเอาจริง
ตายาย มีงูอยู่ อืม มีงูอยู่ ถ้ามีงูจริง
ทีนี้บางทีก็เราก็ต้องอย่าเพิ่งไป
ทาง แต่ก็ไม่ดูแล

ส่วนมากควรจะใช้

มันต้องคือว่าถ้าสารดีเนี่ยไม่ต้องดูแล

มันก็เลยกลายเป็นสารล้างไปเลยล้างเลย เนี่ยฮะ

ได้ฟังพระวันลบบอกว่าก็ลองไปขุดไปคุยดูสิ
แต่ก็ระวังตัวหน่อยนะมีงูแน่
คุณนฤทธิ์ก็กลับเลยฮะ
ไปฝั่งหน้าบ้านเจอชาวบ้านบอกว่าเอาลองนั่งดูสิสองสามทุ่ม
เห็นวิญญาณผู้หญิงออกมาเดินเข้าออกทะลุประตูบ้านในไอซ์

นาริสทำไมล่ะทำไมไม่ลองดูหน่อย
นาริสบอกว่าอ๋อจะรีบมาส่งข่าวให้พี่เขมสอนครับ
ถ้าดิฉันเป็นนาริสดิฉันกลับตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ
คุยกับพระท่านเสร็จดิฉันกลับเลยค่ะ

แต่ว่าเรื่องที่ลกล้างอย่างนั้นก็ถูกแล้วล่ะคือ

ใช่ค่ะคือเราพยายามที่จะวิเคราะห์ค่ะ
ให้เห็นถึงพฤติกรรมนิสัยของไอซ์ไง

เขาเป็นคนมีฐานะชอบติดต่อสาวให้มาร่วมหลับนอนด้วยที่บ้าน
แล้วเขามีพฤติกรรมเรื่องของศัยยศาสตร์

แต่สิ่งที่เราได้ข้อมูลมาเพิ่มก็คือ
ได้ข้อมูลจากเพื่อนร่วมคุกของในไอซ์ค่ะ

เขาก็เล่าพฤติกรรมของในไอซ์ให้ฟัง
หลายคนที่อยู่ในเรือนจำเดียวกันกับไอซ์

คือไอซ์ขี้โมชอบเล่านู่นเล่านี่อะไรแบบนี้
อันนี้คือคนที่เคยอยู่ในเรือนจำกับในไอซ์
เมื่อวานนี้เขาก็เคยให้ข้อมูลกับเราไปรอบหนึ่งนะคะ

พฤติกรรมและนิสัยของในไอซ์ตอนอยู่ในเรือนจำเป็นยังไง
นี่ค่ะเขาอยู่ในเรือนจำเดียวกับในไอซ์เมื่อปี สองพันห้า
อยู่ด้วยกันประมาณสองปีกว่าก็สนิทกันระดับหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็คือเจอกันตอนทำงานเสร็จ
คืออยู่ในเรือนจำเขาต้องทำงานนะคะ
มีหน้าที่ในการทำงานก็แบ่งหน้าที่กันไป
ทำงานเสร็จไปออกกำลังกายใต้ถุนแดนช่วงบ่าย
สิ่งที่ได้ยินจากปากในไอซ์เลยนะคะ

หนึ่งในไอซ์บอกว่าพลั้งมือฆ่าคนแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำ
ให้คนงานเอาประตูทับ
สอง ข่มขืนเด็ก
อันนี้คือสองเรื่องที่ไอซ์เล่าให้ฟังแล้วได้ยินกับหู
ในไอซ์เล่าแบบหน้าตายค่ะเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ

เพราะในไอซ์ชอบเล่าเรื่องตัวเองเล่านู่นเล่านี่ตลอดเลยนะคะ
คนที่อยู่ในเรือนจำเดียวกันกับในไอซ์เขามองว่าในไอซ์พยายามจะมีตัวตนไง
ให้เพื่อนในเรือนจำยอมรับนะว่าตัวเองไม่ใช่แบบกระจอกกระจอก
ไม่ใช่มาติดคุกเล่นเล่นตัวเองเคยก่อเหตุนู่นนี่นั่นนี่มาแล้ว ครับ
คือตอนที่เจอในไอซ์ในเรือนจำเนี่ยในไอซ์ต้องโทษคดีอาวุธปืน
และนวงเหนียวกักขังซึ่งมันดูไม่ร้ายแรงไง ในไอซ์ก็เลยพยายามบอกเพื่อนในเรือนจำว่า
เคยฆ่าคนนะเคยข่มขืนเด็กนะในไอซ์เป็นคนเครียดไม่ค่อยมีอารมณ์ขัน
เพื่อนเรียกว่าไอซ์ขี้โมหรือไอซ์กระโหลกหมายถึงกระโหลกกะลา
ชอบเล่าเรื่องเดิมซ้ำสองปีเนี่ยเล่าเรื่องเดิมอยู่หลายรอบมากเพื่อนบอกครับ
เพื่อนก็มองว่าเหมือนกับเออก็เป็นตัวตลกเป็นตัวโจ๊กอยู่ในเรือนจำอะ
เวลาถูกแซวก็จะยิ้มไม่มีปากเสียงอะไรกับใครแต่เวลาถูกแซวแรงแรงเงียบแล้วเดินออกไปเลย
พอเห็นข่าวไอซ์เพื่อนในเรือนจำที่รู้จักไอซ์ก็มาคุยกันนะคะ
ว่าเออไม่น่าเชื่อนะ เรื่องที่เราคิดว่าไอซ์มันขี้โม้อะ มันเป็นเรื่องจริงนี่ค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เพื่อนเพื่อนร่วมแดนด้วยกันดูดูแบบว่า รักเขาไหมเอ็นดูเขาไหม
ดูไอซ์เป็นตัวตลก อืมก็บอกแล้วไงไอไอขี้โมไง เหรอ
ทุกคนมองไอซ์เป็นตัวตลกไง เออเขาจะไม่เขาจะไม่มองว่า เออ โหดร้าย
ไม่รู้ไม่มีใครรู้ส่วนนี้เลยไม่มีจริงไม่มีใครรู้เลยว่าไอเป็นแบบนี้จริง
ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นเขาคงจะมองอีกมุมหนึ่งไอ้คนเล่าคนนั้นคนนี้อีกเรื่องหนึ่งคนนี้อีกเรื่องหนึ่งคนนี้อีกเรื่องหนึ่ง
พอมานั่งคุยคุยกันอ้าวไอ้นั่นเรื่องหนึ่งไอ้นี่เรื่องหนึ่งไอ้นี่เรื่องหนึ่งรวมแล้วทุกเรื่องจริงหมดเลย
ไปมามาเรื่องที่เหมือนจะโม้อะเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะคะช่วงที่ไอซ์อยู่ในเรือนจำอะค่ะ
เพื่อนที่อยู่ในเรือนจำเดียวกับในไอซ์คนนี้นะคะก็บอกว่ามีคนไปเยี่ยมตลอดเลยนะคะ
และคนที่ไปเยี่ยมก็คือแฟนสาวที่ชื่อว่าจัน คนนี้ไปเยี่ยมตลอดครับนี่ค่ะ
แล้วก็เคยเห็นน้องกุ๊กกิ๊ก เดินออกมาจากบ้านในไอซ์ครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเดินออกมาซื้อของตอนกลางวัน
แต่ในไอซ์ไม่ค่อยออกมาช่วงกลางวัน แล้วก็ที่มีกระแสข่าวว่าในไอซ์เล่นของหรือเปล่า
เพื่อนในเรือนจำบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นการหลอนยาเสพติดซะมากกว่ามั้ง
คือที่เราตามคดีของในไอซ์เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปสำนวนคดีนะ

อยู่ในช่วงของการสอบสวนขยายผลอยู่ตอนนี้ก็ฝากขังไว้ที่ศาลนะฮะ
แล้วคดีนี้เนี่ยแม้จะยังไม่สรุปสำนวนคดีแต่การเจอกระดูกมนุษย์เยอะแยะในบ่อน้ำบ้านในไอซ์แล้วก็ศพฝังดินอีกศพหนึ่งเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จะปล่อยผ่านเรื่องของคนที่ไปตายแบบนั้นในบ้านของผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็กระดูกที่อยู่ในน้ำคือตอนนี้ยังไม่รู้ไงว่าเป็นกระดูกใครก็เลยยังไม่สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มในไอซ์ได้ด้วย